นี่แหละฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปติดตามอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่สิบเอ็ดกันยายนตอนตีสาม
ก็เข้าสู่วันที่สิบสองแล้วล่ะนะครับมีเหตุไฟไหม้นะครับท่านผู้ชมครับที่พระนครศรียุธยานะครับที่ใกล้กับตลาดเจ้าพรม
ไฟไหม้ใหญ่ครับท่านผู้ชมครับ เหตุการณ์เนี่ยนะฮะอย่างที่ภาพที่ท่านเห็นนะครับ
เป็นอาคารพาณิชย์สามชั้นนะครับอยู่ที่ตำบลหอรัตนชัยอำเภอพระนครศรีอยุธยานะครับ
อยู่ใกล้ใกล้กับตลาดเจ้าพรมเพลิงลุกไหม้ที่บริเวณชั้นสองของอาคารอย่างรวดเร็วนะครับ
เป็นอาคารพาณิชย์หลังหนึ่งแล้วเขาก็มีหลังที่อยู่ติดติดกันด้วย
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงสามารถฉีดน้ำดับเพลิงควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้หนึ่งคนนะครับ
คือนายกมลโรธกัญญาพรอายุหกสิบห้าปีนะฮะ
ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยก็จะรู้จักกันในชื่อของอาหุย
เป็นเจ้าของร้านขาย เป็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ดอาหุยนะครับ
ก็อาหุยเนี่ยก็ขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดอยู่ตึกข้างนะตึกติดกับตึกที่ไฟไหม้
ขณะเกิดเหตุอาหุยหรือว่านายกมลวิ่งขึ้นไปในอาคารพาณิชย์หลังที่เพลิงไหม้
ถือถังดับเพลิงเข้าไปด้วยเพื่อเข้าไปช่วยเหลือเพื่อนบ้านที่ติดอยู่ในตึกเนี่ยฮะอาหุยท่านนี้นะครับ
คือเข้าไปช่วยเขา แล้วเขารอดทุกคนเลย แต่อาหุยที่เข้าไปช่วยเนี่ยเสียชีวิตออกมาไม่ทัน นะ ค่ะ อืม ค่ะ
พอเพลิงสงบแล้วก็ถึงมารู้ว่าอาหุยเสียชีวิตอยู่ในอาคารที่เกิดเพลิงไหม้นะครับ
โอ้โห คือ ต้องสะดุดีความกล้าหาญแล้วก็น้ำใจอันสุดยอดของอาหุยเลยนะครับ
ค่ะคือตอนนี้ได้รับยกย่องเลยนะว่าเป็นคนดีศรีอยุธยา
ทางผู้ว่าราชการจังหวัดทางหน่วยงานในพื้นที่อะค่ะก็ไปให้กำลังใจครอบครัวของอาหุยนะ
แล้วบอกว่าเนี่ยนี่คือคนที่ต้องยกย่องจริงมอบใบยกย่องคุณงามความดีให้ด้วยให้กับครอบครัว
ก็เราก็ทราบข่าว เราก็ เลยลงพื้นที่ไปที่พระนครศรีอยุธยานะครับ เพราะว่าชาวบ้านเองก็ โอ้โห พูดถึงเรื่องของอาหุยกันเยอะเลยนะครับ ใช่ ค่ะ
ภรรยาของอาหุยนะครับชื่อว่านางอมรรัฐ โรธกัญญาพรนะครับบอกว่าก็เสียใจเป็นอย่างมากนะครับ
วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เดินทางไปพูดคุยด้วยนะครับ ไปที่วัดประสาทนะครับเป็นสถานที่ตั้งสวดพระอภิธรรมศพของอาหุยนะครับ
ภรรยาของอาหุยบอกว่ายังคิดถึงอาหุยอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าตั้งแต่อาหุยจากไปเนี่ยก็กินไม่ได้นอนไม่หลับ ภาพตอนเกิดเหตุมันยังวนเวียนอยู่ในหัวตลอด
ก่อนที่เธอจะสูญเสียสามีไปอย่างไม่มีวันกลับเธอเล่าว่าคืนเกิดเหตุนะครับทันทีที่ได้ยินเสียงกระจกแตก แล้วก็ดังมาจากบริเวณห้องนอนของตึกข้างบ้านบวกกับควันไฟที่กำลังพวยพุ่งออกมา
ขณะนั้นอาหุยรีบวิ่งออกจากห้องไปเลยนะ ของบ้านของอาคารที่อยู่ติดกันเนี่ยวิ่งออกไปเลยแล้วก็ลงไปหยิบถังดับเพลิงที่อยู่ชั้นล่างของอาคารบ้านของตัวเอง ค่ะ
ตอนนั้นเธอก็ไม่ทันได้ห้ามอาหุย ซึ่งอาหุยเองรู้ว่าถ้าห้ามเนี่ยยังไงก็ไม่ยอมอยู่แล้ว เพราะว่าอาหุยเนี่ยเป็นคนที่มีน้ำใจชอบช่วยเหลือคน อาหุยก็ถือถังดับเพลิง วิ่งออกไปช่วยคนที่ติดอยู่ในอาคารที่ไฟไหม้ทันที
มันก็ยังไม่ดับดิควันมันก็ขโมงไฟแดงไปหมด
แม่มันติดกับที่บ้านไงเดี๋ยวกลัวลามมาอย่างเงี้ย

ดับเพลิงบอกว่าคนมีผู้ชายคนในนั้นเสียชีวิตแล้ว
เอกใจหายว่าใส่เฮียแน่ร้องโฮใหญ่เลย
ต้องเป็นเฮียแน่แล้วเพราะเฮียเขาเป็นคนแรก
เสียใจมากเลยค่ะเขาเป็นคนดีช่วยสังคมมาตลอด
ใครอะไรก็อย่างนี้ก็ชอบช่วยช่วยเหลือคน
แถวนั้นเขาเสียงดังจริงแต่เขาใจดี
ช่วยเหลือคนนู้นคนนี้ไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้
อยู่กันมาเขาเป็นคนดูแลเอาใจใส่ภรรยาดี
ซ่อมยงยาให้

เขาไปแบบที่ว่าไปก็ไม่มาอะไร
ทิ้งทิ้งพี่ไว้คนเดียวอยู่กับบ้าน

ที่เกิดเหตุนี่เขาเรียกว่าซอยบัวหวานนะฮะ

ก่อนหน้านี้ตั้งแต่ช่วงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเป็นต้นมา
เกิดเพลิงไหม้มาละสามครั้งนะครับ
ครั้งที่เกิดขึ้นครั้งล่าสุดที่อาหุยเสียชีวิตเนี่ยเป็นครั้งที่สี่นะครับ
สมัยก่อนทุกบ้านสร้างด้วยไม้หมดนะฮะ
ก่อนจะมาเกิดครั้งที่สี่ก็ผ่านมาร่วมสิบปีแล้ว

สร้างบ้านใหม่เป็นปูนเป็นอาคารพาณิชย์บ้าง
คนเก่าคนแก่ที่ย่านนี้จะรู้เรื่องไฟไหม้บ่อยดีนะครับ
อย่างอาหุยเนี่ยก็เจอมาบ่อย

ก็เลยคาดว่าอาหุยรู้ดีว่าเวลาเกิดไฟไหม้เนี่ย
คือมันจะเป็นยังไงมันจะมีความเสียหายยังไง
แล้วพอเห็นว่าบ้านข้างเกิดไฟไหม้
อาหุยที่ตัวเองก็เคยผ่านเหตุการณ์ไฟไหม้มาก่อน
ก็เลยรีบเข้าไปช่วยเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้กันเลย

เหมือนเวลาเกิดไฟไหม้ทีไรเนี่ยอาหุยก็จะเข้าไปช่วยทุกครั้ง

นะคะแล้วก็ไม่ใช่ครั้งแรกในซอยนี้ที่เกิดไฟไหม้
ภรรยาของอาหุยบอกว่าก่อนเกิดเหตุเพลิงไหม้ก็รู้สึกมีรางสังหรณ์นะครับ
เพราะว่าอาหุยไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา
บอกบ่นว่าเป็นห่วงถ้าเฮียไม่อยู่แล้วจะอยู่ยังไงเนี่ย
ซึ่งก่อนจะนอนอาหุยก็จะเปิดวิทยุฟังธรรมะ
ส่วนเรื่องการเสียชีวิตที่มีกระแสข่าวว่าทางบ้านผู้ประสบเหตุเพลิงไหม้
กังวลว่าญาติของอาหุยจะมองว่าบ้านของเขาเป็นสาเหตุให้อาหุยต้องเสียชีวิต
ถึงขั้นไม่กล้าจะมาเคารพศพอะไรอย่างนี้นะครับ
ภรรยาของอาหุยบอกว่าไม่ได้ติดใจเอาความเลย
ทางครอบครัวคิดว่าเป็นเพราะอาหุยทำบุญมาแค่นี้
ไม่อยากจะคิดในเรื่องไม่ดีเพราะว่าอยากให้อาหุยไปสบาย
หลังจากที่อาหุยจากไปแล้วภรรยาบอกว่าก็ยังไม่สัมผัสลางสังหรณ์อะไรนะ
มีแค่พี่สาวที่บอกว่าเมื่อคืนนี้ก็ได้กลิ่นของอาหุย
ได้กลิ่นเหมือนกับกลิ่นของอาหุย
ส่วนเรื่องกิจการก๋วยเตี๋ยวเป็ดอาหุยนะครับ
ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะทำต่อหรือเปล่า
เพราะว่ายังทำใจไม่ได้ถ้าจะต้องขายก๋วยเตี๋ยวคนเดียวไม่มีอาหุยอยู่แล้ว
พี่สาวของอาหุยนะครับบอกว่าก็ยังทำใจไม่ได้เหมือนกันนะครับ
แต่ก็ไม่ได้ติดใจเรื่องการเสียชีวิตของน้องชาย
เพราะรู้ดีว่าน้องชายเป็นคนที่ชอบเสี่ยงเข้าไปช่วยเหลือผู้คนแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้ว
ตอนนี้ก็ต้องทำใจนะฮะแล้วก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจ
ขอบคุณการเยียวยาจากทางจังหวัดที่เข้ามาช่วยเหลือ
ตอนนี้ถ้าจะเป็นห่วงก็คือเป็นห่วงภรรยาของอาหุยว่าจะอยู่ได้ไหม
เพราะว่าทั้งอาหุยกับภรรยาเนี่ยไม่มีลูก อายุก็หกสิบกว่าแล้วจะอยู่ยังไงนะครับ
ก็คงจะต้องอยู่เป็นเพื่อนกันสักพักหนึ่งก่อน
ก่อนจะกลับไปอยู่ที่สำนักสงฆ์ปฏิบัติธรรม
เพื่อที่จะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับน้องชายเหมือนเดิม
เพราะว่าปกติตัวเองก็จะอาศัยอยู่ที่สำนักสงฆ์อยู่แล้ว

วันนี้ทางญาติญาติก็ได้ จัดพิธีสวด พระอภิษฐรรมศพเป็นคืนที่สองนะครับ
แล้วจะมีพิธีชาปนกิจศพอาหุยวันอาทิตย์ที่สิบหกกันยายนนี้เวลาสี่โมงเย็น
ทีมข่าวของเรานะคะได้ไปคุยกับหนึ่งในผู้รอดชีวิตนะคะ ครับ
ซึ่งเป็นคนที่อาหุยช่วยชีวิตเอาไว้

ใช่คนที่บ้านไฟไหม้คุณยายวันเพ็ญรุ่งรัตนะนะคะท่านนี้ค่ะอายุเจ็ดสิบห้าปีเป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ไฟไหม้นะคะ
แล้วก็เป็นคนที่ได้คุยกับอาหุยเป็นคนสุดท้าย
คุณยายเล่าให้ฟังว่าเสียใจมากนะคะไม่คิดว่าอาหุยจะมาเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
ก่อนที่อาหุยจะขึ้นไปช่วยหลานของคุณยายเนี่ยคุณยายพยายามตะโกนเรียกหลานคือหลานสองคนอยู่ชั้นสาม
คุณยายก็พยายามตะโกนเรียกตะโกนแล้วตะโกนอีกแต่หลานไม่ได้ยินไม่มีเสียงตอบรับ ลูกสาวของคุณยายนอนอยู่ด้วยกัน
ก็เลยบอกว่าให้รีบลงไปข้างล่างจังหวะนั้นแหละค่ะอาหุยมาพอดี อาหุยก็ถามว่ามีใครอยู่ข้างบนอีกบ้าง คุณยายวันเพ็ญก็เลยบอกว่ามีหลานหลานอยู่อีกสองคนข้างบนเท่านั้นล่ะ อาหุยคว้าถังดับเพลิงขึ้นไปข้างบนไปช่วยหลานของคุณยายอีกสองคนทันทีเลยนะคะ แล้วนี่แอืม ครับ อืมหละค่ะคือประโยคสุดท้ายที่ได้คุยกับอาหุยค่ะ บอกว่าหุยอย่าอย่าเข้าไปเลย
แล้วเฮียเอ้แฟนเขาว่าแฟนหุยอะ เขาบอกเฮียอย่าไปเลย เขาบอกมึงทำไมกูจะไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกเราคิดว่าเขาจะต้องออกมาอะไรอย่างงี้ไง เขาเราก็นึกว่าเขาคงไม่เป็นแบบนี้อะไรเงี้ย ถ้าเขาออกมาก็ทัน เขาไม่ยอมออกก็ คิดถึงเขาเหมือนกันเนี่ย คุยเขาดีไม่มีอะไรกันนี่หรอก ก็ดีเขาก็พูดดี
ช่วยเหลือมาตลอดคุยอะบางทีไปไหนอะพี่ไปเถอะเดี๋ยวดูบ้านให้ดูหน้าบ้านให้ เขาเป็นคนอย่างนี้ใช่ไหม
ทีมข่าวของเราก็ได้คุยกับเพื่อนบ้านผู้รอดชีวิตอีกหนึ่งคนค่ะ
นายฮาริสรุ่งรัตนะนะคะก็ได้คุยอีกครั้งหนึ่งเมื่อวานนี้ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับไทยรัฐทีวีถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
วันนี้เขาก็บอกว่ายังคิดถึงอาหุยอยู่ที่เสียสละชีวิตฝากกองเพลิงเข้าไปช่วยเหลือคนในครอบครัวของเขานะคะ
เพราะถ้าวันนั้นอาหุยไม่ได้ไปช่วยเขาเองก็ไม่รู้ว่าคนในครอบครัวของเขาจะเป็นยังไงค่ะ รู้สึกตกใจมากครับ ไม่ว่าไม่คิดว่าจะเป็น อาหุยขึ้นมาขึ้นมาช่วยอะไรเงี้ย ไม่คิดว่าแบบจะขึ้นมาช่วยบ้านเราอะไรเงี้ยครับก็จุดธูปบอกเขาบอกว่าขอเขามาแบบ อะไรที่ทำไม่ดีในตอนที่ยังมีชีวิตอยู่อะไรเงี้ยก็ขอโทษขออโหสิกรรมให้ผมด้วยเลย
รอดชีวิตก็ขอบคุณนะคะขอบคุณอาหุยที่เข้าไปช่วย
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยบ้านที่เขาถูกไฟไหม้เขาก็คุยกัน
ว่าจะซ่อมบ้านเมื่อไหร่ยังไงดี
ก็เดี๋ยวก็ได้รับการช่วยเหลือจากทางราชการมาบ้างแล้ว

จะมีสักกี่คนนะครับที่น้ำใจยิ่งใหญ่สุดยอดแบบนี้นะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้จำลองเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นอาคารพาณิชย์สามชั้น
ตั้งอยู่ใกล้กับตลาดเจ้าพรมตำบลหอรัตนชัยอำเภอพระนครศรีอยุธยานะครับ
ไฟเริ่มลุกไหม้กลางดึกนะฮะ
บริเวณที่พักชั้นสองของร้านดำสว่างการพิมพ์
ซึ่งอยู่ติดกับร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดในหุยนะฮะ
หุยก็คือนายกมลโรธจัญญพรอายุหกสิบห้าปีเจ้าของร้านนะครับ
อาคารที่เพลิงไหม้มีผู้พักอาศัยในอาคารสี่คนนะครับ
ชั้นลอยเนี่ยมีคุณยายกับหลานนอนอยู่
ชั้นสองเป็นต้นเพลิงไม่มีคนอาศัยอยู่
ชั้นสามมีสามีภรรยาสองคนนอนพักอาศัยอยู่
พอเกิดเหตุหลานก็ปลุกยายพายายหนีลงมาชั้นล่าง
ตอนที่ลงมาชั้นล่างก็เจอกับอาหุยเหมือนที่คุณยายเล่านะฮะ
หุยก็ถือถังดับเพลิงวิ่งเข้ามากำลังจะขึ้นไปช่วยคนที่ติดอยู่ข้างบนนะครับ
ก็ถามยายว่ามีใครอยู่ข้างบนบ้าง
ยายกับหลานก็บอกว่ามีสองสามีภรรยานอนอยู่บนชั้นสาม
พอได้ยินอย่างนี้นะครับอาหุยก็รีบถือถังดับเพลิง
วิ่งขึ้นไปทันทีเพื่อจะไปช่วยนะครับ
ระหว่างนั้นสองสามีภรรยาก็รู้สึกตัวนะครับว่ามีเหตุเพลิงไหม้
แต่ว่าไม่สามารถลงมาข้างล่างได้นะครับก็เลยขึ้นไปอยู่บนดาดฟ้านะครับ
ส่วนอาหุยตอนที่เดินขึ้นไปถึงชั้นสองเนี่ยพยายามจะช่วยดับไฟที่ชั้นสองที่เป็นต้นเพลิงนะครับ
แล้วก็เดินฝ่าเปลวเพลิงเพื่อจะเข้าไปช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ข้างบนนะครับ
แต่ว่ามันมีเสียงระเบิดดังขึ้นนะฮะ
แล้วหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
ก็พบว่าอาหุยเนี่ยถูกไฟไหม้เสียชีวิตอยู่ที่ชั้นสอง ค่ะ
คาดว่าคงจะถูกแรงระเบิดจากตู้เย็นด้วยนะครับ
ประตูตู้เย็นเนี่ยกระเด็นไปทับร่างแล้วก็มีถังดับเพลิงวางอยู่ข้างตัว
ส่วนอีกสองคนที่เขาหนีไปอยู่บนดาดฟ้าเขาก็ปลอดภัย นะครับ
เรื่องของคดีความเรื่องการพิสูจน์ที่เกิดเหตุนะครับ
หลังจากเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียด
คาดว่าสาเหตุเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรที่บริเวณปลั๊กตู้เย็นนะครับ
ทำให้เกิดประกายไฟจนเพลิงไหม้เกิดขึ้นแล้วก็เกิดการระเบิดเกิดขึ้น
ซึ่งขณะที่เจ้าหน้าที่ไปพบศพของอาหุยนั้น
พบว่าอยู่ในสภาพประตูตู้เย็นทับร่างอาหุยอยู่
คาดว่าอาหุยคงถูกแรงระเบิดจากตู้เย็น
แล้วก็ถูกประตูตู้เย็นทับ
ก็เลยไม่สามารถที่จะลุกแล้วก็หนีออกมาจากกองเพลิงได้

ก็เป็นกำลังใจให้ภรรยาของอาหุยด้วยนะ
ก็ต้องสู้ต่อเพราะว่าอาหุยคือคนดีที่เข้าไปช่วยเหลือคนนะคะ